ชาวบ้านหาดทรายยาวที่สตูนบอกโอ้โหมันใหญ่มาก

คุณรู้จักปลากระทงไหมปลากระทงคุณผู้ชมรู้จักไหมฮะ
เนี่ยต้อง สาวกันแบบนี้ขึ้น มา ค่ะ เคย เคยมี ข่าวว่ามันแทงคนด้วยนะ
เพราะปากมันแหลมแล้วนะแต่ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ ใช่เนี่ย
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่เคยเห็นตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมมันมาตายอยู่ตรง
ชายหาดทรายยาวที่สตูนนะฮะชาวบ้านก็ต้องลากจูงขึ้นมาแบบนี้
คือให้ข้อมูลนิดหนึ่งค่ะว่าปลากระทงเนี่ยหรือชาวบ้านเรียกว่าปลากระทงแทงเนี่ยนะคะ
มันเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ปลาดเปลียวว่องวัยและเป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วที่สุดในโลกนะ
แหลมยื่นออกมาแบบนั้นไว้นำทางล่าเหยื่อแล้วก็ป้องกันตัว
ล่าสุดค่ะไปเจอว่ามันเป็นซากอยู่นะคะ
คุณมูฮามัติบิสนุนชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าระหว่างขับเรือหางยาว
ออกไปทำประมงเมื่อวานนี้ก็บังเอิญ
เห็นซากปลาขนาดใหญ่ลอยตายอยู่ห่างจากฝั่งไปสักประมาณ หนึ่งพัน เมตร
ก็เลยเข้าไปดูใกล้ใกล้เอ้าพอเข้าไปดูใกล้ใกล้
พบว่ามันเป็นปลากระทงหรือปลากระทงแทงขนาดใหญ่มาก โอ้โห
ตัวเขาเองนะหมายถึงคุณมุธมัตินะทำประมงมาทั้งชีวิต
ไม่เคยเห็นปลากระทงแทงขนาดใหญ่ขนาดเท่านี้ในพื้นที่
เพราะปกติแล้วปลากระทงแทงเนี่ยนะมักจะเป็นสัตว์ทะเลน้ำลึก
ก็ต้องนู่นแหละค่ะออกไปจากฝั่งไกลนู่นไปพ้นทะเลทะเลนู่นค่ะ
ถึงจะได้เห็นนะเออถึงจะได้เห็นแต่เนี่ย มหาสมุทรเลยอะนะ
มันอยู่ใกล้ใกล้กับฝั่งเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำก็คือ
เอาเชือกเนี่ยไปผูกซากปลาแล้วก็ลากกลับเข้าฝั่งค่ะให้ลูกหลานเนี่ย
ได้มีโอกาสเห็นของจริงขอบคุณคุณมุธมัติด้วยนะคะ
เราก็ได้เห็นของจริงก็คราวนี้แหละค่ะดูผ่านจอก็ได้
ใหญ่มากคุณรู้ไหมว่าน้ำหนักมันเนี่ยเท่าไหร่
สองร้อยกิโลกรัม ความยาว สี่เมตร โอ้โ ห
คุณเห็นด้านบนของลำตัวไหมน้ำเงินเข้ม
ท้องของมันเนี่ยเป็นสีเทาค่ะแล้วลอยมาบริเวณร่องน้ำเนี่ย
คุณมุธมัติเขาเชื่อว่าอาจจะมาวางไข่นะคะ
แล้วก็ตายมาจากที่อื่นแล้วลอยน้ำมาตายที่นี่
สังเกตนะคะตามลำตัวเนี่ยก็ไม่มีบาดแผลอะไร
แต่ตอนนั้นที่ไปเจอเนี่ยซากปลาเริ่มเน่าเหม็นแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือก็ต้องฝังกลบนะครับ
นี่ขนาดกระบะตอนเดียวว่าท้ายยาวแล้วนะ ไม่อยู่
ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ครับ ยาวสี่เมตรอะ